ควงคู่เที่ยวเยาวราชหวานทะลุแมส
แฟนคลับกรี๊ดกันอื้ออึงอะไปดูหน่อย

เนี่ยน้ำต้องนิ้วต้องไวนะลูกนะ
เห็นไหม
เนี่ยนะก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่ทั้งสองคนก็ไป ทานข้าวนะฮะ

แล้วก็ไปกันแบบที่ สบายนะครับ
ไม่ต้องมีแรงกดดันหรือว่าถาโถมเข้ามา
เพราะว่าทั้งคู่ก็เหมือนกับทางนายก็พูดอยู่แล้วว่า

เขาเคยบอกว่าถ้าเกิดจะทำให้ใบเฟิร์นแบบไปผิดปกติ
ใช้ชีวิตปกติได้ข้างนอกได้ปกติเลย

ไปจะเดินจุงมือกันซื้ออะไรกินอะไร
มันก็เป็นเรื่องปกติแล้วไง
คือเพราะว่าเขาก็ชัดเจนแล้วว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือส่วนที่ดีถูกไหม เออ ใช่ ข่าวใส่ไข่ ใช่ค่ะ